ไปที่ยโสธรครับมีผอโรงเรียนท่านหนึ่ง ฮะ
ขับรถมาหลังจากกลับจากทำธุระในตัวเมืองฮะ
แกวูบ ข้ามเลนเลยคุณผู้ชมข้ามเลนไปชนซาเล้ง
ซึ่งมีคุณย่ากับหลานนั่งมาไปดูวินาทีชีวิตตอนที่กู้ภัยไปช่วยเหลือ
น้องวัยสามขวบครับกู้ภัยสว่างร่วมใจยโสธรเนี่ยเร่งปั๊มหัวใจ
เด็กวัยสามขวบน้องเขานอนหมดสติอยู่ในชุดนักเรียนเลยอะ
อยู่ริมถนนวารีราชเดชเขตเทศบาลเมืองยโสธรครับ พอปั๊มปั๊มปั๊มแล้วก็รีบนำน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาล
น่าเศร้าครับคุณผู้ชมฮะน้อง เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ ค่ะ
ยะโสธรคันนี้ฮะนี่ไปจอดอัดก๊อปปี้อยู่ที่เสาไฟฟ้าเนี่ยฮะ
ของ คุณยายคุณย่ากับหลานที่นั่งกันอยู่นะแล้วก็มาจอดสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนี้ครับ
ส่วนซาเล้งเนี่ยคนขี่เป็น ผู้หญิงอายุ สี่สิบหก ปี ชื่อว่านางสุภาพร นางสุภาพร
ก็นอนหมดสติอยู่ใต้ท้องกระบะคู่กรณีนี่แหละ ส่วนคนขับกระบะชื่อว่า
นายสำรวยเนี่ยบอกว่า นี่ฮะ เห็นข้างล่างกระบะนี้ใช่ไหมคุณคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละคือคุณย่า คุณย่าก็อยู่ใต้กระบะส่วนหลานเนี่ยก็โดนกู้ภัยปั๊มหัวใจ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลไปแต่อย่างที่บอกไปคือน่าเศร้าว่าน้องเขาเสียชีวิตครับ
ส่วนคนขับกระบะชื่อว่านายสำรวย เขาบอกว่าเขาเป็นผอโรงเรียนนาศรีนวลโนนสะอาดที่ตำบลหนองเรือครับ

แต่เขาวูบวูบแล้วก็หลับในรถเขาพุ่งข้ามเลนไปชนกับซาเล้งแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
ถามว่าพี่สำรวยพี่พี่ป่วยอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย เออ
ป่วยเบาหวานแล้วก็ป่วยความดันโลหิตสูงด้วยครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ประมาณสักบ่ายสอง
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยคุณผู้ชมเขาเล่าแบบนี้ว่า
ซาเล้งเนี่ยขี่มาตามปกติเลยนะ
จู่กระบะพุ่งข้ามเลนมาจากไหนไม่รู้ชนอย่างแรงเลย
ลากคนขี่ซาเล้งติดใต้ท้องรถกระบะไปด้วย
ส่วนเด็ก กระเด็นตกจากรถครับ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยมีลูกสาวอีกคนนึงนะ
ลูกสาวเนี่ยเล่าว่าอ๋อแม่หนูเนี่ยมีอาชีพขายนมเปรี้ยวก็ตระเวนไปขายตามที่ต่าง
แล้วก่อนเกิดเหตุแม่หนูก็ไปรับหลานชายที่โรงเรียนจะพาไปขายนมด้วยกันนี่แหละ
ก่อนจะกลับเข้าบ้านในช่วงเย็นดันไปไม่ถึงบ้านมาเกิดเหตุซะก่อนครับ ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสภเมืองเยอะโสธรก็อายัดรถคู่กรณีของทั้งสองฝ่ายไว้
เพื่อจะตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวัยสามขวบด้วยนะ